คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีจากธนาคารกรุงไทยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าออกสินเชื่อกรุงไทยมินิบัส
ให้กู้สูงสุดรายละ ยี่สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ
แล้วก็ผ่อนชำระได้นานถึงเจ็ดปี
เพื่อสนับสนุนเงินทุนให้ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารประจำทาง

ส่งเสริมการให้บริการรถโดยสารสาธารณะที่ได้มาตรฐานนะครับ
แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้โดยสาร
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานเลยครับ
นางอรนุช ศิรประภา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส
สายงานกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์รายย่อยธนาคารกรุงไทย
เปิดเผยว่าจากการที่รัฐบาลมีนโยบายให้ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารประจำทางสาธารณะ
เปลี่ยนมาใช้รถโดยสารขนาดเล็กหรือมินิบัส
ซึ่งมีวัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน
และมีระบบความปลอดภัยที่สูงขึ้น
ซึ่งจะช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้น
ธนาคารเล็งเห็นประโยชน์ของโครงการดังกล่าวต่อประชาชน
จึงร่วมกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
หรือบศยออกสินเชื่อกรุงไทยมินิบัส
เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการที่ต้องการจัดหารถมินิบัส
รถตู้โดยสารประจำทางเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดยสนับสนุนวงเงินโครงการรวม สองพัน ล้านบาท
เราร่วมมือกับกรมการขนส่งทางบกนะคะ

ซึ่งเราเองก็จะเข้าไปซัพพอร์ตในเรื่องของเงินทุน
เงินกู้ต่อรายเราให้ได้ไม่เกินยี่สิบล้านบาท
แล้วก็ระยะเวลาผ่อนยาวถึงเจ็ดปี
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการร่วมมือกับบศยด้วย
ในเชิงที่ว่าถ้าผู้ประกอบการไม่มีหลักประกัน
แล้วก็ให้บอสยมาค้ำเต็มจำนวน
นายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เปิดเผยว่ากรมการขนส่งทางบก
กำหนดให้ผู้ประกอบการขนส่ง
นำรถโดยสารขนาดเล็กที่ได้มาตรฐาน

โดยผู้ประกอบการเริ่มทยอยเปลี่ยนรถโดยสารขนาดเล็ก
ทดแทนรถตู้โดยสารประจำทาง
ที่มีอายุการใช้งานครบ สิบ ปี
วันนี้เราก็ได้ร่วมกับ ธนาคารกรุงไทย
พร้อมกับบศยซึ่งมาประกันสินเชื่อ
ซึ่งก็เท่ากับเป็นตัวแทนภาครัฐวิสาหกิจ

ที่ประกอบการในรถตู้โดยสารเข้าถึงแหล่งเงิน

ปัญหารถตู้โดยสารประจำทางที่หมดอายุการใช้งาน

ดังนั้นจึงต้องเลือกสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือ

เพื่อให้ได้รับประโยชน์มากที่สุด
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ไปคุยกับที่อื่นมา

จะอยู่ที่อัตราเดือนละสามหมื่นแปดกว่า

สนใจมากเลยเพราะว่าเจ็ดปี
นะคะจะอยู่ที่สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองกว่า
มันจะทำให้เราไปสามารถไปรอดได้ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยยังให้วงเงินกู้
เพื่อชำระค่าเบี้ยประกันภัยรถโดยสาร
และประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินกู้แบบเต็มวงเงิน
กรณีวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนบาท

ปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ต่อปี
ทั้งนี้ต้องเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตการเดินรถจากกรมขนส่งทางบก
และมีประสบการณ์ในธุรกิจให้บริการรถโดยสารสาธารณะไม่ต่ำกว่า สอง ปี
สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา